พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่าชื่นชมเหมือนกันนะคะ
สำหรับการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ปกติเวลาว่างบางคนก็อาจจะไปช้อปปิ้งบ้าง
หนังสือบ้างเล่นดนตรีบ้างใช่ไหมคะ
แต่ว่าสำหรับตำรวจคนนี้เวลาว่างของเขาไปตัดผมค่ะ

ยกนิ้วให้เลยจริงสำหรับร้อยตำรวจโทวัฒนาชาดิตวัยห้าสิบสามปีค่ะ
รองสวปหัวหน้าชุดจราจรโรงพักวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ขยันขันแข็งทั้งงานรากงานหลวงเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากเสร็จงานอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในแต่ละวันแล้ว
มีเวลาลงพื้นที่ให้บริการตัดผม
ตัดให้กับเด็กตัดให้กับผู้สูงอายุ

โดยรองสวปคนนี้เขาจะพกปัตเตอร์เลียนซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ตัดผมนี่แหละ

สมมุติว่าขับรถหรือว่าเดินทางผ่านที่ไหน
เจอเด็กเจอผู้สูงอายุผมยาวไร้ทรง
เข้าไปถามเลยนะ อยากตัดผมไหมหนูหนู อยากตัดผมฟรีไหมครับ อืม
เดินเข้าไปถาม ลุงลุงอยากตัดผมฟรีไหม
ถามเลย ถามปุ๊บก็หยิบแบตเตอรี่มาปั๊บ

ก็ยินดีเปิดร้านตัดผมเคลื่อนที่
ขอแค่มีที่เสียบปลั๊กไฟ
หล่อได้ทันทีจะเด็กจะสูงวัยได้หมดนะคะ
คือร้านตัดผมเคลื่อนที่ของคุณพี่เขาคือเดินไปอะ เดินไป ถูก
จนเขาย้ายไปประจำอยู่ที่โรงพักวิเศษชายชาญค่ะ
ก็ยังคงใช้เวลาช่วงวันหยุดแล้วก็เวลานอกราชการนี่แหละ
ลงพื้นที่ตัดผมฟรีให้กับใครก็ตามที่อยากจะตัด

เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก
อาจจะเป็นการช่วยเหลือแค่เล็กน้อยที่แบบ
ใครมองอาจจะรู้สึกว่าฉันก็ทำได้

ใจคุณพี่นี่แหละยิ่งใหญ่มากที่สุดแล้วนะฮะ

ปรบมือให้นะฮะสำหรับความยิ่งใหญ่ของหัวใจ